จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีการสั่งกำชับโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของพายุฤดูร้อน
รวมทั้งให้มีการเตรียมแผนสำรองให้บริการกับประชาชนเป็นแผนฉุกเฉินไม่ให้กระทบกับการบริการประชาชนครับ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือน ยี่สิบ จังหวัดเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนด้วย
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรลักษณะอากาศทั่วไทยประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พบว่าบริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง
ในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือตอนบนและตอนล่างไปถึงภาคตะวันออกเชียงเหนือ
รวมกว่า ยี่สิบ จังหวัดให้ระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้น
รวมถึงอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณารวมทั้งสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ
ขณะที่นายบุรินเวทบันเทิงรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็กล่าวถึงกระแสข่าวลือในโซเชียลที่ระบุว่า
อีก สิบสอง ชั่วโมง คลื่นความหนาวเย็นจะปกคลุมประเทศไทยจนติดลบ สิบ องศาเซลเซียสนั้น
ย้ำว่าไม่เป็นความจริงครับพร้อมเตือนประชาชนให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
ไม่ควรจะแชร์ข้อความต่อกัน ด้านนายแพทย์โสพลเมฆทนปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศนั้นกำลังประสบกับภัยพายุฤดูร้อน
จึงกำชับไปยังโรงพยาบาลในสังกัดทุกแห่งเตรียมเฝ้าระวังแล้วก็รับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
ตลอดจนสำรวจและซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่เก่าหรือไม่แข็งแรงให้พอที่จะทนแรงกับพายุได้
พร้อมกับเตรียมแผนสำรองการทำงานในภาวะฉุกเฉินเพื่อให้สามารถจัดบริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่องครับ
ก็ได้มอบหมายให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปอำนวยความช่วยเหลือความสะดวกโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโดยให้ดูแลรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ทั้งอาการที่ไม่รุนแรงในส่วนของโครงสร้างอาคารต่างๆไม่ได้รับความเสียหายมีประชาชนบาดเจ็บจากเหตุการณ์เข้ารับการรักษาสิบคนเป็นอุบัติเหตุทั่วไป
ซึ่งขณะนี้ก็สามารถเปิดให้บริการกับประชาชนตามปกติ เนื่องจากว่ามีระบบไฟฟ้าสำรอง ขณะนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาด ให้สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วครับ